ข่าวต่อไปนี้นะครับผมอยากจะให้คนทุกคนที่มีสถานะเป็นลูกณขณะนี้ดูข่าวนี้ครับ
เด็กหญิงยอดกระตันยูสิบขวบแค่นั้น ออกไปร่อนหาหอยเสียบอยู่ชายหาดบางแสนครับ

ไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็ง อยู่กันสองคนแม่ลูกครับ จนถึงนาทีสุดท้าย
ที่ผมบอกว่านาทีสุดท้ายก็เพราะว่าแม่ของน้องที่เห็นอยู่ผอมๆเนี่ยนะฮะ

ภาพของเด็กหญิงสุธิดาสายโพอายุสิบขวบเอง
นี่แหละฮะร่อนหาหอยเสียบ
น้องหลายคนอาจจะไม่รู้นะ ว่าน้องคนนี้เขาทำแบบนี้ทำไม

นี่คือคุณแม่ครับ นั่งเฝ้าลูกร่อนหาหอยเสียบผอมอยู่แบบนี้นะฮะ
อยู่ที่ริมหาดบางแสนคนที่โพสต์เรื่องราวนี้คือคุณเปิ้ลคุณแอปเปิ้ลครับ
มาโพสต์เอาไว้เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันอุดหนุนสั่งหอยเสียบของน้องสุธิดา
แล้วส่งกำลังใจให้น้องหน่อย คือต้องการหาเงินไปรักษาแม่ที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับ
โดยภาพที่ถูกโพสต์นี้นะฮะ วันที่ สิบสี่ มกราคม แต่ต่อมาครับคุณผู้ชมครับ
มกราคมเจ้าของโพสต์ลงข้อมูลบอกว่า แม่ของน้องเสียชีวิตซะแล้ว
หลังจากทราบเรื่องราวสุดรันทศนี้ครับทีมข่าวลงพื้นที่ไปที่ซอยสุขใส
ตรอกห้าซอยสี่ถนนบางแสนสายสองครับ
ไปที่บ้านเลขที่สองทับสองเขตเทศบาลเมืองแสนศุกร์อำเภอเมืองนะครับ
ไปซอยนี้ เป็นห้องเช่าของเด็กหญิงสุธิดาสายโพครับ
ได้ไปพูดคุยให้กำลังใจน้องซึ่งล่าสุดนะฮะ
กำลังจะย้ายไปอยู่กับป้าแล้ว

อาการเริ่มซุดทำงานไม่ได้แล้ว
จึงไม่มีเงินที่จะรักษาตัวป้าก็ชวนน้องสุธิดาออกไปร่อนหา
หอยเสียบที่ชายหาดเอามาทำอะไรครับหอยเสียบเอามาดองน้ำปลา
ใส่ขวดขายอะ คือมาดองน้ำปลาได้เป็นกิโลกิโลนะ ขายกิโลละหก
บาท บางคนก็ให้พิเศษเลยหก หกสิบบาทให้ร้อยหนึ่งไม่ต้องทอน ผม
จะอ่านข่าวนี้ยืดไปเรื่อยเพราะว่าอยากให้คุณผู้ชมได้จด
เลขบัญชีให้ทันนะ เงินที่ได้มานะน้องเอาไปรักษาแม่ครับโดย
น้องกับแม่เนี่ยอยู่กันสองคนน้องสุธิดาเนี่ยทำหน้าที่ดูแลแม่อย่าง
ใกล้ชิดเช็ดตัวปลนิบัติทำกับข้าวให้แม่ครับ แล้วก็จนแม่ของ
อาการซุดเชื้อมะเร็งมันลามลงตับครับแล้วก็ลามขึ้นคอ
เสียชีวิตนะฮะป้าก็รับน้องมาอยู่ด้วยหลายคนทราบเรื่องก็ไปเยี่ยมแล้วก็
มอบความช่วยเหลือคุณผู้ชมครับ มีมากหรือมีน้อยน้องสุธิดาบอกว่าอยาก
ได้ทุนการศึกษาอยากจะเรียนให้จบสูงสูงนะครับท่านใดต้องการช่วยเหลือ
สามารถดูบัญชีของป้าปรากฏอยู่บนหน้าจอแล้วถ่ายรูปเอาไว้ได้เลยครับ
นะครับ ชื่อบัญชีนางสาวอุบลสายโพเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ เลขที่บัญชี
ครับ มีมากช่วยมากมีน้องช่วยน้อยครับ
กระตันอยู่จริงนะครับช่วยกัน